มาดูความคืบหน้าค่ะในการตรวจสอบเรื่องของการทุจริตที่เป็นข่าวใหญ่
การทุจริตกองทุนเสมาพัฒนาชีวิตค่ะ
เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานเลยค่ะเข้าไปตรวจค้นตามหมายค้น
บ้านของข้าราชการระดับแปดของกระทรวงศึกษาธิการ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตโกงเงินไป
คือกองทุนนี้จริงเขาเอาไว้ช่วยเหลือเด็กที่ถูกหลอกไปค้าประเวณี
เอาไปช่วยเหลือคนที่ยากจนไม่มีทุนการศึกษา
แต่เนี่ยไปโกงเงินเหล่านี้เข้ากระเป๋าตัวเองค่ะ
นางรจนาสินทีนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ
สำนักส่งเสริมกิจการการศึกษาระดับแปดกระทรวงศึกษาธิการ
เนี่ยค่ะถูกเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเลยนะคะ
ทั้งปปทป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐ
ปปงเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
ตำรวจบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทและตำรวจสนดอนเมือง
เนี่ยค่ะมีหมายค้นด้วยเข้าไปตรวจค้นที่บ้าน
บ้านก็เป็นบ้านทาวน์ฮาวส์แบบเก่านะคะ
ดูแบบปิดบ้านมิดชิดไม่ค่อยมีอะไรดูเงียบ
การขอเวลาแป๊บนึงขอคุยกับทนายความก่อน
สุดท้ายก็ยอมให้เข้าไปตรวจสอบแต่โดยดี
นางรจนาเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดีเบียดบังงบกองทุนเสมาพัฒนาชีวิต
ซึ่งเป็นทุนการศึกษาของนักเรียนในโครงการของกระทรวงศึกษาธิการ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ คือเอาเงินเข้าบัญชีคนอื่น สิบแปดล้านแปดแสนบาท
เจ้าหน้าที่อายัดทรัพย์สินทั้งหมดเอาไว้เพื่อตรวจสอบ
ก่อนหน้านี้กระทรวงศึกษาธิการเขาพบเบาะแสการทุจริตค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็เลยสั่งให้ตรวจสอบย้อนหลังไป
จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในแต่ละปีกองทุนนี้จะได้รับอนุมัติ
งบประมาณ สิบถึงสามสิบ ล้านบาท
แต่ไปเจอว่าเงินงบประมาณเหล่านี้ ถูกโอนไปพักเอาไว้ก่อน
ในบัญชีคนใกล้ชิดของนางรจนายี่สิบสองบัญชีนะคะ
พักเอาไว้แล้วก็โอนกลับเข้าบัญชีของนางรจนา
เจ้าตัวรับสารภาพว่าทำคนเดียวดำเนินการคนเดียว

เขาต้องไปตรวจสอบไอ้บัญชีที่พักเนี่ยยี่สิบสองบัญชีเนี่ย
เป็นของใครอะไรยังไงบ้างเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง
มีส่วนร่วมในการทุจริตไหม
กระทรวงศึกษาธิการก็เลยแจ้งความ
ที่สนดูสิตนะคะให้เอาผิดนางรจนา
ข้อหาเป็นเจ้าหน้าที่เบียดบังงบประมาณปี สองพันห้าร้อย
เอาเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่น
จากนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนสนดุสิตก็เลยส่งสำนวน

สอบสวนขยายผลถึงผู้ร่วมกระทำความผิดแล้วก็ติดตามทรัพย์
คณะกรรมการปปทมีมติตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนนางรจนา

เกี่ยวกับการเป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์
ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริต
ปลอมแปลงเอกสารและปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เนี่ยค่ะห้าข้อหานี้นะคะ
กองทุนนี้นะคะคือกองทุนเสมาพัฒนาชีวิตเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ตั้งมาเพื่อช่วยเหลือเด็กผู้หญิงสองกลุ่มคุณผู้ชมค่ะ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ตกเป็นเหยื่อของการค้าประเวณี

ก็สนับสนุนนักเรียนหญิงตั้งแต่มหนึ่ง
จนจบปริญญาตรีให้เรียนพยาบาล
กลุ่มที่สองก็จะนำเงินนี้ไปช่วยเหลือ
เป็นกลุ่มของเด็กยากจนแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกัน
ตามโครงการนี้นะคะจะมีคณะกรรมการกองทุน
มีประหลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน
แต่หน่วยงานที่รับผิดชอบที่สำคัญที่สุดก็คือ
สำนักส่งเสริมกิจการการศึกษา
ดูแลเรื่องเอกสารเบิกเงินก็เหมือนกับเป็นฝ่ายธุรการนะคะ
หลักกระทรวงศึกษาธิการนายการุณสกุลประดิษฐ์
ก็เลยบอกว่ากองทุนเสมาพัฒนาชีวิตเนี่ย
ใช้เงินทุนเป็นเงินทุนการศึกษาของเด็กนักเรียนหญิง
ที่เป็นเหยื่อตกเขียวช่วงสิบปีที่ผ่านมารวมแล้วเนี่ยนะคะ
ล้านบาทแต่พอตรวจสอบย้อนหลังไป
โอ้โหถูกยักยอกไปกว่าสิบเอ็ดล้านบาท
ก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีอาญา

ซึ่งเขาก็รับสารภาพว่าโอนเงินทั้งหมดเข้าบัญชีญาติผีน้อง
บัญชีคนรู้จักสิบเก้าบัญชี
บัญชีให้โอนให้ญาติญาติให้คนรู้จักก่อน
แล้วค่อยไปโอนให้หน่วยงานที่รับทุนนะคะ
หักเอาไว้ก่อนโอนไปเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาท
อย่างนี้ค่ะตรวจสอบย้อนหลังไปมาเนี่ยปี๕๑
ปีห้าสามโอ้โหก็มีเงินที่ถูกยักยอกไปสามสิบล้านนะคะ

ที่เป็นข่าวมาเนี่ยนะครับก็หลายที่แล้วนะครับ